สลดเหมือนกันคือผู้ชายสองคนเขาขับรถกันมาที่กาญจนบุรี
ค่ะ ตำรวจเนี่ยตั้งด่าน สองคนนี้ก็ขับฝ่าด่าน คือหนีไปเลยอืม
ตำรวจเขาก็สกัดจับไล่ตามสุดท้ายยิงสู้
มีการยิงสู้กันตำรวจก็วิสามัน
ผู้ชายทั้งสองคนที่อยู่ในรถเก๋งเสียชีวิตนะคะ
แต่พอเข้าไปตรวจสอบภายในรถมันก็ไม่ได้มีสิ่งผิดกฎหมายอะไรมากมายนะ
คือเขาเจอปืนสั้นสามกระบอกเจอยาต้านไวรัส
ส่วนสิ่งผิดกฎหมายอื่นมันไม่เจอ
แต่ที่น่าสังเกตก็คือคือผู้ชายสองคนนี้
มีลักษณะเหมือนกับมีรอยสักเต็มตัวเลย
คือมีรอยสักทั้งตัวเลยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบ
ว่าเขามีอะไรที่ผิดกฎหมายมากกว่านั้นหรือเปล่า
ทำไมถึงขั้นหนีอะหนีแล้ว ก็ยิงสู้กับ ตำรวจ แล้ว ต้องยิงสู้
นะคะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเหตุค่ะ
มีคนถูกวิสามันเสียชีวิตค่ะรถเก๋งสองคนนะคะ
บนถนนกาญจนบุรีพนมทวนหมู่แปด
ตำบลพนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ก่อนหน้านี้ตำรวจสพพนมทวนได้รับแจ้ง
ว่ามีการสกัดจับรถเก๋งต้องสงสัย
ฝ่าด่านจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่สภ.เมืองกาญจนบุรี
แล้วก็หลบหนีเข้าพื้นที่สพท่าม่วง
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าพื้นที่สพนขาว
ผ่านเข้าเขตสพพนมทวน
ก็คือหลายเขตพื้นที่ของตำรวจนะคะ
เขาพยายามหนีอยู่เนี่ยภายในรถก็มีอาวุธด้วย
พลตำรวจรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ก็เลยสั่งให้ทุกท้องที่สกัดจับ
สีดำหมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้แปดศูนย์แปดหกนนทบุรี
รถคันนี้หนีไปไกล ห้าสิบ กิโลเมตร สุดท้ายจนมุม
ตำรวจสพพนมทวนบนถนนกาญจนบุรีพนมทวน
อย่างที่บอกว่ามีการยิงปืนต่อสู้กันด้วยนะคะ

เจ้าที่เข้าไปตรวจสอบรู้ชื่ออยู่คนเดียวเองนะคะ
คือนายนัทธวุฒิวิหกทองอายุสามสิบสองอยู่หมู่สิบหก
ตำบลโพรงมะเดืออำเภอเมืองนครปฐม
ส่วนผู้ชายอีกคนไม่รู้ชื่อ
แต่ทั้งสองคนอย่างที่บอกลักษณะเนี่ยมีรอยสักเต็มตัวไปหมดเลยค่ะ
ในรถเจอปืนสั้นสามกระบอกและยาต้านไวรัส
แล้วก็ไม่ได้พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรเพิ่มเติมนะคะ
เจ้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าทำไมถึงต้องหลบหนีขนาดนี้
แล้วก็ทำไมถึงต้องโอ้โหถึงขั้นยิงต่อสู้กับตำรวจด้วยนะคะ